มีข่าวมาเตือนภัยคุณผู้ชมนะครับระมัดระวังคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่จังหวัดสุรินมีผู้เสียหาย
จากแก๊งมิจฉาชีพชาวกัมพูชา
เขาอ้างตัวบอกว่าเป็นนักธุรกิจค้าเงินบริสุทธิ์
เป็นสารตั้งต้นจะนำไปผลิตพวกจิเวอรี่ต่าง
นำมาขายราคาก็ประมาณสักกิโลกรัมละเกือบ สี่หมื่น บาท

สุดท้ายแล้วพอจ่ายเงินไปได้เม็ดเงินมา

เงินเนี่ยเม็ดเงินที่ได้ส่งไปแล้ว
แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาแทนที่จะเป็นเงินจำนวนที่ตกลงกันเอาไว้
เป็นหนังสือพิมพ์ครับคุณผู้ชมเก็บเอาไว้อย่างดีเลย
แล้วก็มีแบงค์พันธุ์ทิ้งเอาไว้ให้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องราวในเพจของแหม่มโพดำเนี่ยนะครับ
มีคนไปแจ้งเรื่องร้องทุกข์กันเอาไว้
แหม่มโพดำแชร์ข้อความร้องเรียนของผู้เสียหายครับชาวสุรินทร์
ใจความสำคัญคือบอกว่าโดนนายหน้าชาวกัมพูชาใช้กลง
หลอกให้ซื้อเม็ดเงินบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเม็ดเงินสารตั้งต้น
สำหรับจะนำไปผลิตพวกจิเวอรี่
สุดท้ายเนี่ยเชิดเงินหนีหายไปเสียหายกว่า สามแสน บาทนะครับ
ทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของมิจฉาชีพกลุ่มนี้

ถ้าหากคุณผู้ชมเจอจะได้มีเบาะแสแจ้งข้อมูลกับตำรวจด้วย
เขาจะแอบอ้างตัวว่าเป็นนักธุรกิจจัดหาเม็ดเงินบริสุทธิ์
ให้ราคากิโลกรัมละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
โดยส่งขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัม
แล้วจะนำของมาส่งให้ที่ด่านช่องจอมที่จังหวัดสุรินทร์

สิ่งที่ทำก็คือไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง

แล้วก็นำโฉนดที่ดินไปจำนองนอกระบบก็มีเหมือนกัน

สุดท้ายครับเงินพอจ่ายแล้ว
เม็ดเงินสารตั้งต้นบริสุทธิ์มา สิบห้า กิโลกรัม
รวมเป็นเงินที่ต้องจ่ายไปคือ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ต่อมา ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายเขาก็จะนำเม็ดเงินบริสุทธิ์ที่ซื้อเอาไว้เนี่ย
ไปส่งให้กับนายหน้าชาวกัมพูชา

โดยนายหน้าพาข้ามฝั่งไปยังกัมพูชา
แล้วจากด่านที่กัมพูชาเนี่ยต้องเดินทางต่อเข้าไปอีกประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตร
เพื่อจะไปยังจุดที่นัดซื้อขายแล้วก็จุดรับเงิน
ในขณะนั้นนะครับผู้เสียหายบอกว่า
ในหน้าเขาก็จ่ายเงินตามจำนวนจริงเป็นเงินสดแล้วแหละ

แต่เมื่อนับเงินเสร็จนายหน้าเขามีคำสั่งบอกว่า
ลูกน้องเป็นคนไปเอาเงินมาเก็บเอาไว้ในรถก่อน
โดยอ้างว่าก่อนจะนำเงินกลับไปเนี่ย
ต้องนำเม็ดเงินบริสุทธิ์นะครับ
ไปชั่งก่อนไปพิสูจน์ก่อน
ดังนั้นผู้เสียหายคุณรออยู่ตรงนี้
ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะแล้วเสร็จ
แต่ผู้เสียหายบอกว่า หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปยังไม่มาครับ

จึงมีคนมาพาออกจากกัมพูชา
พอกลับมาถึงที่รถก็ดีใจครับ
บอกว่าน่าจะได้เงินแน่แล้วแหละ
เพราะว่าก็รอมานานพอสมควร
สุดท้ายพอเปิดดูเงินที่ได้รับมาจากการค้าเม็ดเงินบริสุทธิ์
สิ่งที่ได้ไม่ใช่ธนบัตรไม่ใช่แบงค์นะครับคุณผู้ชม
เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งหมด
มีเพียงแบงค์พันหนึ่งใบวางเอาไว้ข้างบน

เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายเลยไปแจ้งความ

เคยมีคนที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้

ประมาณสักสี่แสนถึงแปดแสนบาท

ในขณะที่เพจแอดมินแหม่มโพดำ

ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ

และจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปครับ